อันนั้นทุบกระจกบ้านแตกใช่ไหมคะคราวนี้มาทุบกระจกกุฏิแตกเอามีดฟันกระจกรถแตกแล้วก็ทำอะไรอีกอะ
ทุบกล้องวงจรปิดเสียหายค่ะ มาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ยนะคะ บุกมาที่วัดมาทำแบบนี้ทำไม
เจ้าอาวาสบอกว่าน่าจะเป็นชาวบ้านที่ไม่พอใจนั่นแหละเพราะว่าอาจจะไม่พอใจอัตมา
อัตมาไปแจ้งตำรวจให้มาจับหรือเปล่ากรณีที่ไปตัดไม้ในป่า
ครับ เดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะเหตุการณ์นี้นะคะ
เดินขึ้นบันไดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมขึ้นบันไดกุฏิมาแล้วนะอ่า
คือเห็นหน้าชัดนะคะครับเนี่ยแล้วจังหวะนี้ค่ะ
ผู้ชายสูงสูงผอมที่เขาเอาผ้าขาวม้าคุมหัวเนี่ย
พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมดูสิพฤติกรรมของเขาเนี่ยนะคะ
นี่บุกเข้ามาในกุฏิเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านสี่เหลี่ยม
ที่อำเภอรัตนบุรีที่สุรินทร์นะคะ
จับภาพได้หลายมุมเลยคุณสืบสกุล
เข้ามาเนี่ยสุดท้ายสิ่งที่เขาทำนะ
ทุบกระจกกุฏิจนแตกเอามีดไปฟัน
ไปฟันกระจกรถเสียหายเลยนี่เห็นไหม
แล้วก็ทุบกล้องวงจรปิดเสียหายอีกสองตัว
คือคงรู้แหละว่ากล้องวงจรปิดจับภาพเขาได้

เขาเดินวนเวียนอยู่ภายในสำนักสงฆ์ได้นานเหมือนกันนะฮะ

แล้วเนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญเลย
ที่จะตามไปจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุคนนี้ได้
ไปคุยกับพระครูประหลัด หัสลานปสันโนนะคะ
เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านสี่เหลี่ยม
ท่านเจ้าอาวาสก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเช้าอะนะ

เนี่ยก็จะเข้ากุฏิเห็นว่าเอ๊ะ
ทำไมเศษกระจกมันเกลื่อนอยู่ที่พื้นห้องเลย

แล้วพอไปดูด้านล่างรถรถที่มีคนเอามาจอดไว้ใกล้กับกุฏิ
ก็ถูกมีดฟันที่กระจกรถรอบคันเลย
ทีนี้ทำยังไงคะทางด้านเจ้าอาวาสก็ต้องแจ้ง
ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเรื่องนี้
หลวงพ่อคิดว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เขาจะเข้ามาทำแบบนี้ทำทำไม
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าน่าจะคือมันมีเหตุการณ์
คือชาวบ้านมาตัดไม้ในป่าใกล้กับสำนักสงฆ์นี่แหละ
แล้วถูกจับถูกจับดำเนินคดี
ไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาเข้าใจหรือเปล่า
ว่าทางอัตมาทางสำนักสงฆ์เนี่ยไปบอกตำรวจให้มาจับ
แล้วเขาไม่พอใจอาตมาไม่พอใจพระที่นี่
เปล่า มีอยู่สองเรื่องคือ ในอำเภอไปไปจับเรื่องการตัดไม้ในที่หลวง แล้วก็เหตุที่สองก็คือมีการบุกรุก ครับ
หลวงเข้ามา ทั้งทั้งที่นายอำเภอก็เป็นพ่อบ้านพ่อเมืองชี้แจงไปแล้วว่าหลวงพ่ออยู่มันไม่ได้เกี่ยว คือออกตรวจราชการก็ไปเจอไปเจอก็ต้องถาม
อำเภอก็ชี้แจงไปแล้วว่าพระหลวงพ่อไม่ได้ไปแจ้ง นี่หลวงพ่อบอกแบบนี้แล้วนะคะอาตมาไม่ได้ไปแจ้งนะ
แต่ทีนี้นายอำเภอรัตนบุรีเนี่ยนะคะ

ก็นำกำลังกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอรัตนบุรี
แล้วก็ร่วมกันสนที่กำลังกับตำรวจสพรัฐนบุรี
ไปตรวจสอบที่สำนักสงฆ์ค่ะไปเก็บพยานหลักฐาน
พวกรอยนิ้วมือแฝงต่างแล้วก็กล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะให้ตำรวจชุดสืบ รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วตามไปหาตัวผู้ชายคนนี้ผอมสูงเนี่ย
มาดำเนินคดีเพราะว่านายอำเภอบอกว่าก็มาจากความ

ของชาวบ้านบางคนนะนะแล้วอาจจะไม่พอใจเจ้าอาวาส
แล้วล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจสพรัฐนบุรีเนี่ย
รวมพยานหลักฐานได้แล้วรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดได้แล้ว

เดี๋ยวคงจะมีการออกหมายจับแล้วก็เอาตัวมาดำเนิน
คดีตามกฎหมายต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับสำนักสงฆ์ต่อไปด้วยนะคะครับ